คุณผู้ชมคะร้อนแบบนี้เอ๊ะแล้วมันเหมือนหิมะตกหรือเปล่าคะ

ไม่ใช่ค่ะบ้านเราไม่มีหิมะนะคะ
แต่คือพายุถล่มแบบนี้หลายพื้นที่ปรากฏมีลูกเห็บด้วย
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดพยาวกันหน่อยค่ะ
โอ้ โห โอ้โหที่นี่ ลมยังไม่มาแต่ฟ้าแลบฟ้าผ่าแปรบๆแบบนี้นะฮะ
คือซีนนี้เหมือนในหนังเลยคุณ ฟ้าน่ากลัวไหม

ดูสีท้องฟ้าแบบนั้นเนี่ยมีคนถ่ายไว้ได้นะคะ
นี่คือที่จังหวัดพยาวค่ะก่อนเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่ม
สุดท้ายเนี่ยคือบ้านเรือนประชาชนเนี่ยพอมันมาจริง

เนี่ยค่ะโดยเฉพาะพื้นที่บ้านสรรป่าหนาดนะคะ
อากาศแปรปรวนอย่างหนักพายุลูกเห็บก็ไปตกในพื้นที่
เขตตำบลบ้านใหม่ท่ากลองที่อำเภอเมืองด้วย
ภาคกลางก็อบอ้าวก็ร้อนมาอยู่หลายวันเหมือนกันค่ะ
แล้วพาคุณผู้ชมไปดูเมื่อวานนี้ฝนตก
ที่นครนายกอะค่ะเขตเทศบาลเมือง
โอ้โหฝนฟ้าขนองแล้วดูดู

แล้วน้ำมันก็ท่วมถนนแบบนี้
รถหลายคันนะเครื่องดับค่ะก็ตายอยู่กลางถนนนั่นแหละ
แล้วก็มีหม้อแปลงระเบิดป้ายบอกทางป้ายโฆษณาต่าง
ของพ่อค้าแม่ค้าก็ได้รับความเสียหาย
โอ้โหดูสภาพนี่สิคุณผู้ชม

ขยบไปดูต่อที่ยุธยาหน่อยละกันค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็แน่นอนเจอพายุลูกเห็บพัดถล่มพื้นที่เหมือนกัน

หลังคาโบเลยนะฮะลมมันเอาไปแล้วฮะ

ก็โค้นมาทับบ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเสียหาย

หลังคาปลิวแล้วนี่ต้นไม้มาล้มทับเนี่ยนะคะ
นี่คุณป้าละเมียดนะเป็นผู้ป่วยเดินไม่ได้มาหนึ่งปี
คุณป้าบอกโอ้โห ตกใจมากเลยนะฮะ
ปีป้าไม่เคยเจออะไรเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
แล้วคิดดูสิป้าต้องลุกเดินเพื่อเอาชีวิตรอด

ตกใจความที่เรากลัวไงว่าบ้านจะเป็นยังไงว่ากูจะอยู่ยังไง
โอ้โหแบบ ไม่รู้จะทำยังไง

เนี่ยยังบอกโหเรียกอะล้อบอกอะล้อให้

โอ้โหงั้นแสดงว่าอะไรจากเดิมที่แกเดินไม่ได้

คราวนี้ลุกขึ้นมาแล้วเดินได้เลยค่ะ
โอ้โหไม่ต้องใช้ไม้ค้ำอะไรแล้วนะ

คุณผู้ชมคะในเมื่อเห็นแบบนี้แล้วเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเช็คสภาพอากาศกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ถึงสิบพฤษภาคมนี้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนนะคะ
พายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง

พื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพ
ระวังนะคะอันตรายจากพายุฤดูร้อน
แล้วก็ยังเตือนด้วยว่าหลีกเลี่ยงไม่ควรไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่ระวังให้มาก
ปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง

เลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือตอนที่มันเกิดพายุฝนฟ้าขนอง
ใช่แล้วก็ระวังนะที่เขาเตือนกันว่าไซโครน
อาจจะเข้านะฮะพื้นที่ฝั่งอันดามันแต่ไม่เข้าบ้านเรา
นี่เห็นไหมเห็นไซโครนไหมคุณ
เหลืองเขียวนะฮะอยู่ที่อ่าวเบงกอ
แล้วกำลังจะเข้าแถวอันดามัน
มันจะไปเข้าที่เมียนมาคุณ
ไม่มีผลกระทบต่อบ้านมีผลกระทบต่อบ้านเรา
แต่ว่าพายุไม่เข้าที่บ้านเราโดยตรงนะครับ